เรื่องราวเกิดขึ้นบนรถแท็กซี่
เกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
ต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบ
คนเดียว ทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการ
ทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับ

เขาแคปชั่นบอกว่าพีคมากเวลาขึ้นแท็กซี่

เรื่องแปลกที่สุดตั้งแต่ขึ้นแท็กซี่มาใครเจอบ้าง
เพราะแท็กซี่ขอจอดรถแล้วก็ร้องเพลงอยู่
ส่วนผู้โดยสารก็นั่งงงในโดงแท็กซี่
งงว่าพี่พี่ทำอะไรนะแต่ก็ฟังเพลงไปเพลินเนี่ยนะฮะ
นี่ครับทีมข่าวได้ติดต่อพูดคุยกับคนโพสต์ก็คือคุณประชุมโชคหรือว่าคุณเพชรเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สาม
กว่าเนี่ย ผมกลับมาจากต่างจังหวัดเพื่อนมาส่ง ที่เซ็นทรัลเวสเกตผมก็เรียกแท็กซี่ จะไปรามคำแหงหกสิบเก้า พอขึ้น เท่านั้น แหละ นั่งฟังพี่แท็กซี่เนี่ย เขา ร้องเพลงเพื่อ ฮัมเพลงไปด้วย รอแป๊บหนึ่งนะครับใช่แล้วเขาก็ร้องเพลง ซึ่งผมก็ เลยงงว่าอ้าว อ๋อ คือจะ จอดเพื่อ ที่จะแบบ ร้องเพลงใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือตอนแรก ผมคิดว่าเขาน่าจะ
และพี่แท็กซี่เขาบอกว่าขอหยุดรถแป๊บนึงนะน้องนะ
ขอร้องเพลงก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเขาเรียกว่ามีอะไรนะ
มีแฟนคลับมีคุณผู้ชมกำลังรับฟังเพลงอยู่
ขอร้องเพลงจนจบอยากอยู่เงียบคนเดียว
แล้วคุณเพชรก็บอกตอนนั้นผมก็ต้องนั่งเงียบแล้วฮะ
ผมเข้าใจเขานะผมก็ฟังเขาไปเรื่อยนะ
สำหรับค่าโดยสารวันนั้นจ่ายไปประมาณ สี่ร้อย บาทนะฮะ
ก็ถือเป็นราคาปกตินะฮะบวกลบไม่เกินสิบบาทจากที่เคยนั่งนะครับ
แต่เขาบอกว่าโอ้โหก็เพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรกแหละ
ในการที่มาเจอพี่แท็กซี่ร้องเพลงแบบนี้
เกะพอร้องเสร็จปุ๊บก็จะมีแฟนคลับส่งเพชร
ส่งของรางวัลในเหมือนกับของรางวัลในแอปมา ให้ อะฮะ
ใช่แล้วก็พี่แท็กซี่เขาคงแบบว่า
ร้องไม่ขับอะคุณเข้าใจไหมพอ
ตอนร้องเนี่ยผมจะไม่ขับหน้าเดี๋ยวผมเสียสมาธินะฮะ
เราก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมสักหน่อยนะฮะ